หนาวแบบนี้ก็มีหลายท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องการตัดสินใจว่าจะอาบน้ำหรือไม่อาบน้ำด้วยนะครับ
ตอนนี้โลกออนไลน์ก็มีการแชร์กันเกี่ยวกับวิธีการในการจะอาบน้ำช่วงหน้าหนาวนะครับ
เป็นอย่างไรเรารวบรวมมาให้ติดตามครับ
เป็นอย่างยิ่งเราไปฟังเสียงกันครับ เพราะลีลาบวกกับท่วงทำนองที่ชวนเสน่หานี้จึงทำให้มีมือขยันมาช่วยเร่งเร้าให้การอาบน้ำผ่านไปโดยเร็ว
มาต่อที่ชายชะกันท่านนี้ช่วงลีลาและทักษะต้องบอกว่าขันเดียวจอด
น้องชายนายอวบอ้วนคนนี้ได้อธิบายถึงการอาบน้ำไม่ให้หนาวเย็นว่า
เริ่มต้นจากการเลือกขันเพราะขันแต่ละสีมีผลกับความหนาวเย็น

ศัยความใจกล้ามุดมุดจ้วงจ้วงอย่าง
เห็นนี่แหละครับ ผู้ใดบอกว่าส่ำนี้อากาศมันหนาวโอ้เย็นกะด้อปิดท้าย
มาพร้อมคำบรรยายเป็นภาษาอีสาน บ้านเห่าไม่ได้บอก แต่ว่า สถานการ

ใครบอกว่าหนาวแค่อาบน้ำใครก็อาบได้
ใช่ครับใครก็อาบได้

เพราะน้องเขาใช้เวลาในการอาบน้ำ
ไม่กี่เสี้ยววินาที
ก่อนลากันไปคืนนี้ต้องบอกและย้ำกันตรงว่า
การรักษาอนามัยร่างกายในช่วงหน้าหนาวเป็นสิ่งสำคัญ
ส่วนใครเลือกวิธีการอาบน้ำแบบไหนนั้น

ส่วนตัวกับผมคืนนี้ดึกแล้ว
อาบพรุ่งนี้ตอนสายจะดีกว่า
บางทีก็เป็นการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีนะครับ

เช้าอาบไม่อาบอาบไม่อาบ